มาดูต่อกันที่สาวสวยคนนี้กันบ้างดีกว่า
เห็นทีว่านางเอกจะเป็นคนที่โกอินเตอร์อีกหนึ่งคนแล้วนะคะสำหรับน้องมินพีชยา
วันก่อนเนี่ยได้เห็นภาพในอินสตราแกรมไปปีนเสาปีนรั้วมาถ่ายรูปสวยมาก

เหมือนว่าจะตามรอยพี่ซุปตาบ้านเราไปหลายคนอยู่เหมือนกันนะคะ
เจิดจรัสบนพรมแดงเมืองคานเมื่อสองเดือนที่แล้ว

รอบนี้เห็นว่าไปกระทบไหล่เซลปคนดังระดับโลกอีกเพียบเลย

คุณผู้ชมส่องรูปดูได้เลยนะสวยจริง

เดี๋ยวมินเองจะมีเซอร์ไพรส์กับงานที่ต่างประเทศ
สายแฟชั่นประมาณนี้อีกด้วยนะคะ
ปลื้มมากกับโอกาสนี้ที่ได้รับมานะคะ

สนุกมากเพิ่งกลับมาค่ะ

โดยที่มีผู้จัดการมินสนับสนุนด้วย

มันก็เลยเหมือนคือทุกคนสนุกอะ
ยิ่งสนุกยิ่งทำยิ่งเติบโตอะไรอย่างนี้ค่ะ
ถึงแม้บางครั้งมันจะมีปัญหา
เดือนนี้ก็จะมีสองงานค่ะ

ติดตามนะคะว่าสาวสไตล์หวานอย่างน้องมีนเนี่ย

ส่วนวันเกิดหวานใจคุณโอ๊ตพิทักษ์ค่ะ
พอหอมปากหอมคอกรุบนะคะ
แล้วก็มีคำโวยพรในฐานะคนพิเศษให้ด้วยล่ะค่ะ

ค่ะเรียบร้อยเรียบร้อย

ก็มีดอกไม้มีเค้กอะไรแล้วก็มีของขวัญ